ว่าเกิดอุบัติเหตุใหญ่ที่ขอนแก่นนะครับ
รถตู้พลิกคว่ำจนกระทั่งมีผู้เสียชีวิตคาที่ถึงหกศพคุณ
และยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนมากนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับ
เพราะว่ารถตู้โดยสารซึ่งมีคนขับและผู้โดยสารทั้งหมดรวมสิบรายในรถ
เกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำตกถนนบริเวณทางเลี่ยงเมืองบ้านหนองแสงโนนตุ่น
ตรงข้ามวัดทุ่งเศรษฐีที่ตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ตำรวจทางหลวงขอนแก่นและเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยรุดไปตรวจสอบครับ
พบผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองรายเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นก่อนเลยนะฮะ
อกจากนี้ยังพบผู้เสียชีวิตคาที่หกศพเป็นผู้หญิงทั้งหมดนะครับ
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกสองศพรวมทั้งสิ้นคุณ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้นแล้วนะครับแปดศพนะฮะ
ทีนี้ต้องมีการส่งชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เรื่องต้นอยู่ระหว่างการประสานญาติของผู้เสียชีวิตเดินทางมาติดต่อขอรับศพ
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ต้องมีการตรวจสอบถึงสาเหตุที่แน่ชัดนะครับ
ต้องรอให้ตำรวจมีการสอบสวนก่อนว่ารถตู้คันนี้ตกลงไปข้างถนนได้อย่างไร

แล้วก็ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวเราจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันต่อนะฮะ

ช่วงวันหยุดแบบนี้ช่วงของการเดินทางนะครับ
ต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดอุบัติเหตุกันด้วยนะฮะด้วยความเป็นห่วงครับ ค่ะ